ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าได้ยินแล้วก็ตกใจ
เพราะว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดเลย
โดยบอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากที่น้องคนนี้ไปศักดิ์ สักลายสีสัน
แต่ว่าไปศักดิ์แถวคลองหลอดกับช่างศักดิ์คนหนึ่งซึ่งไม่ได้บอกเอาไว้เป็นคนไหนอะไรยังไง
คือเขาบอกว่าเหมือนกับช่างศักดิ์เนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนเข็มศักดิ์
แล้วก็ไปศักดิ์เขาศักดิ์ที่ข้อเท้าซ้ายเป็นรูปคาบูกิเป็นเหมือนหน้ากากปีศาจญี่ปุ่นนะคะ
แล้วเขาก็เริ่มมีอาการแปลกแล้วเพื่อนผู้หญิงอีกสามคนที่ไปศักดิ์ก็มีอาการเหมือนกัน
แล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันคือรวมเสียชีวิตสี่คนเลยค่ะ
การที่จะมีผู้หญิงเสียชีวิตสี่คนเพราะ ไปสักลายกับ ช่างศักดิ์ ที่เป็นใครที่ไหนยังไงก็ไม่รู้ อืม ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าในมุมของคุณหมอนะคะคุณหมอก็มองอีกมุมนึง
มันต้องใช้ระยะเวลาในการฟักตัวของเชื้อเป็นปี
แต่ว่าผู้หญิงทั้งสี่คนนี้ค่ะที่เขาเสียชีวิตเนี่ยประมาณช่วงเดือนเดียวเองนะ
หลังจากไปศักดิ์มาแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะระยะเวลามันสั้นมาก
ถ้าดูไทม์ไลน์เนี่ยตามที่ญาติเขาบอกเนี่ยน้องผู้หญิงที่อยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยนะฮะ
ไปศักดิ์มาเมื่อมีนาคมเมื่อปลายเดือนมีนาคมนะ
แล้วก็มาเสียชีวิตช่วงนี้ซึ่งระยะเวลาแค่ประมาณห้าเดือน มีนาคมถึงสิงหาคมนะครับ
เดี๋ยวมาไล่เรียงกันดูนะครับท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของน้องที่เสียชีวิตก่อนนะครับ
ข้อมูลการไปสักลายของหญิงสาวชาวจังหวัดเลยอายุยี่สิบสองปีเป็นหนึ่งในสี่ที่เสียชีวิตนะ
พ่อของผู้เสียชีวิตที่อยู่ที่จังหวัดเลยเหมือนกันบอกกับไทยรัฐทีวีว่าลูกสาวเนี่ย
อาศัยอยู่กับน้าที่ปฐุมธานีแล้วก่อนหน้านี้ลูกสาวก็เล่าให้ฟังว่า
เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมไปสักลายแฟชั่นมาไปสักพร้อมกับเพื่อนๆสี่คนที่ตลาดนัดคลองหลอดกรุงเทพ
ท่านรอแป๊บหนึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปถึงคลองหลอด ไปเจอ ช่างศักดิ์มาคนหนึ่งด้วย ค่ะ
คือชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าถ้าจะถามหาช่างศักดิ์ก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
แต่ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกับที่ทั้งสี่คนเข้าไปไปศักดิ์มาหรือเปล่านะแต่เป็นว่าเราไปเจอมาเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
พ่อบอกว่าลูกสาวกับเพื่อนสี่คนไปสักลายที่ตลาดนัดคลองหลอดกรุงเทพ เมื่อปลายเดือนมีนาคม
จากนั้นช่วงเดือนพฤษภาคมก็คือผ่านมาสองเดือนก็มีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดในช่องท้องบ่อยขึ้น
กระทั่งลูกสาวโทรศัพท์มาบอกว่าปวดท้องมาก แล้วก็เดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
หมอบอกว่าลูกสาวติดเชื้อไวรัสในกระแสเลือดแล้วก็ให้ยามากิน แต่อาการมันก็ยังไม่ดีขึ้น
ต่อมาเดือนกรกฎาคมเท่ากับว่าสี่เดือนนับตั้งแต่ที่ไปศักดิ์มาปลายมีนาคม
ลูกสาวโทรศัพท์มาบอกอีกครั้งว่ากำลังนั่งรถจะเดินทางไปหาป้าที่เชียงใหม่นะ
แล้วระหว่างทางที่ลูกสาวนั่งรถมีอาการปวดท้องตลอดทาง
แต่อันนี้จะไม่ใช่แค่ปวดท้องแบบปวดเสียดปวดเจ็บแล้วคุณเขียนมาสอน
มันปวดแบบถ่ายท้องด้วยแล้วต้องเข้าห้องน้ำในรถ
เข้าไปทั้งหมดในคืนนั้นเนี่ยที่จะเดินทางไปหาป้าที่เชียงใหม่เนี่ยเก้าครั้ง
พอไปถึงที่ขนส่งเชียงใหม่ป้ามารับป้าบอกโอ้โหเห็นท่าทางแล้วแบบไม่ไหวไม่ดีเลย
ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะขับรถไปหาลูกสาวที่จังหวัดเชียงใหม่
จากจังหวัดเลยปรากฏว่าพอไปเจอลูกหมอที่โรงพยาบาลบอกว่า
โดยต้องรักษาด้วยการให้ยาต้านเชื้อไวรัสแต่ต้องขึ้นอยู่กับผู้ป่วยด้วยว่า
จะรับยานั้นได้มากน้อยขนาดไหนจะถูกกับยานั้นหรือไม่
หลังจากเจอคุณหมอวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่โรงพยาบาลนครพิงเชียงใหม่
พ่อบอกว่าพ่อได้ย้ายลูกสาวกลับมาที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยที่บ้าน
เมื่อยี่สิบเก้ากรกฎาคมซึ่งวันนั้นลูกสาวยังสามารถเดินได้ปกติ
แต่มีอาการปวดเนื้อปวดตัวแขนขาไม่มีแรง
ส่วนที่บริเวณรอยสักที่ไปศักดิ์มาที่ขาข้างซ้าย
แล้วก็ที่ริมฝีปากด้วยมีอาการเป็นแผลผู้พอง
หลังจากนั้นอาการก็สุดหนักลงเรื่อย
แล้วสิบเจ็ดสิงหาคมหมอก็ให้ยาต้านเชื้อไวรัสกับลูกสาว
แต่ว่าให้ได้แค่รอบเดียวอาการไม่ดีขึ้น
ก็เสียชีวิตลงในเวลาสี่นาฬิกา
ของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
นับรวมเวลาแล้วห้าเดือน
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนของลูกสาวคุณพ่อเสียชีวิตไปก่อน

คือพ่อบอกว่าตอนที่ลูกสาวรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำลูกกาเนี่ย
มีเพื่อนของลูกสาวที่ไปสักลายมาพร้อมกัน
โทรศัพท์มาบอกเหมือนกันบอกว่านี่ปวดท้องบ่อยเหมือนกันเนี่ย
เป็นเหมือนกันเลยเป็นเหมือนกับที่เนี่ยลูกสาวเป็นเลย
ก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเหมือนกัน
จากวันนั้นระหว่างที่ลูกสาวรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่เชียงใหม่
ผู้ปกครองของเพื่อนลูกสาวก็โทรมาบอก
ว่าเพื่อนลูกสาวคนที่เคยโทรมาบอกว่าปวดท้องบ่อย
ตายแล้วนะอันนี้ตอนที่น้องคนนี้เขาอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วน้องก็ย้ายมาที่เลยใช่ไหมผู้เป็นพ่อก็แบบโอ้โหตอนนั้นใจหายมาก
มาทราบข่าวว่าเพื่อนของลูกสาวที่ไปศักดิ์พร้อมกับลูกสาว
อีกสามคน เสียชีวิตหมดเลย
ลูกสาวด้วยรวมแล้วในเดือนนั้นเสียชีวิตกันทั้งหมด
ถ้าตามที่หมอบอกระยะที่สาม
มันจะแค่ห้าเดือนติดระยะหนึ่ง สอง สามแล้วเสียชีวิต
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะไปดูข้อมูลจากคุณหมอนะคะ
มาดูความรู้สึกของครอบครัวของผู้เสียชีวิตกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้จริง
ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตตอนอายุยังน้อยอายุยี่สิบสองปีเองค่ะ
นักข่าวของเราไปที่วัดวิเวทธรรมคุณที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ไปคุยกับคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้จัดงานศพเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
ก็มีญาติญาติมีแขกไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพ
คุณพ่อบอกว่าทำใจไม่ได้จริง

ยังอวดรอยสักให้พ่อดูอยู่เลย
พ่อบอกว่าศักดิ์ที่ข้อเท้าข้างซ้าย

ปีศาจเป็นหน้ากากการแสดงของศิลปะวัฒนธรรมญี่ปุ่นเขาเนี่ยค่ะ

ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกสาวตัวเองนะคะ
เชื้อในกระแสเลือด แล้วลูกสาวพี่มีบอกไหมครับว่าติดตั้ง
แต่เดือนไหนจนถึงเดือนไหนระยะเวลานี้กี่เดือนกี่
ช่วงช่วงมีนามีนาแกสัก
เมษาแกขึ้นมาสงการนะ
ที่แกไปเล่นน้ำแล้วแผลแกพองขึ้นมันลอกอะ
ปวดขานะข้างซ้ายนะครับแกไปเข้าโรงพยาบาลที่ลำลูกกาแกว่าปวด
แล้วตอนนั้นหมอวินิจฉัยออกมายังครับว่าเป็นโรค
ภูมิต้านทานบกพร่อง ยังครับ ยังไม่ทราบ
โทรศัพท์ไปหาแฟนนุ่มของน้องสาวอะค่ะ คือถ้าน้องสาวติดเชื้อ แฟนนุ่ม
ก็อาจจะติดเชื้อด้วยเพราะเขาคบหาอยู่ด้วยกัน
พอโทรศัพท์ไปถามเนี่ยแฟนของน้องสาวตอบกลับมาว่าไม่ติดเชื้อนะคะ
พี่สาวก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้องสาวติดเชื้อตอนไหนกันแน่
นะคะ
สุขภาพแข็งแรงดีค่ะพี่ไม่ได้เป็นอะไร
แต่ว่าช่วงนึงอะค่ะเขาโทรมาบอกว่าเขาปวดท้องค่ะพี่
ไปหาหมอหมอก็ให้ยามากินค่ะแก้ปวดท้องแก้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าช่วงเดือนกรกฎาค่ะเขาโทรมาหาป้าค่ะ
เขาบอกว่าเขาปวดท้องมากไม่ไหวแล้วเขาก็เลยมาที่เชียงใหม่อะค่ะพี่
ทีนี้แบบว่าป้าก็เห็นอาการไม่ดีอะค่ะแบบผอมมากอะค่ะพี่
ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลแม่แม่พิงอะค่ะ แถวเชียงใหม่อะค่ะ
เขาก็ตรวจตรวจเป็น เอช ไอ วี อะค่ะพี่ นั่นแหละค่ะ ซึ่งอยู่ในระยะที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นเขายังไม่ได้บอกค่ะแล้วทีนี้นัดอีกรอบที่สองค่ะ
เขาเขียนว่าระยะที่สามค่ะแต่ก็ยังไม่ให้น้องรู้เพราะว่ากลัวน้อง
แบบกระทบกระเทือนนะคะพี่ ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้นะคะ
ได้มีพิธีชาปนกิจศพหญิงสาวผู้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เราก็อยากรู้ล่ะค่ะเราไปคุยกับคุณหมอดูหน่อยว่า
การติดเชื้อ เอช ไอ วี แล้วเสียชีวิตเนี่ย
ระยะเวลาในการฟักตัวของเชื้อมันระยะเวลาสั้นยาวขนาดไหน
แล้วมันต้องรุนแรงขนาดไหนถึงขั้นที่ว่าโอ้โหถ้าติดเชื้อเอชไอวีแล้วเสียชีวิตในระยะเวลา
เป็นช่วงเดือนนะคะไม่กี่เดือนมันเป็นไปได้หรือเปล่า
อันนี้คือเรื่องของระยะเวลานะ แต่ว่าจะติดทางไหนอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่
คุณหมอบอกว่า ภาพรวมนะคะจากกรณีนี้เนี่ย
ถ้าบอกว่า หกเจ็ด เดือนแล้วติดเชื้อในระดับสามแล้วเนี่ย
ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าโรคนี้ต้องมีระยะเวลาในการฟูมฟัก
ถ้าไม่ได้รับการรักษานานกว่า สี่ถึงห้า ปี แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ย
ภูมิต้านทานไม่แข็งแรงพอจะมีโอกาสเป็นโรคแทรกซ้อน
ทำให้อาการซุด แต่ถ้าได้รับการรักษามีการตรวจเลือดตามระยะเวลาที่คุณหมอกำหนด
กินยาต้านไวรัสอยู่อย่างสม่ำเสมออยู่ได้นานค่ะ

ก็๔๕ปีอาการถึงจะไปสู่ระยะสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิต
แต่ว่าอย่างกรณีนี้ค่ะก็อย่างที่เราเล่าข่าวไปนับตั้งแต่วันศักดิ์
เริ่มแสดงอาการเนี่ยแค่เดือนเดียวอาการออกนะคะ
แต่ก็สะสมมาเรื่อยกว่าจะเสียชีวิตห้าเดือน
ถ้าเริ่มศักดิ์เนี่ยปลายมีนาใช่ไหมถ้านับถึงสามสิบเอ็ดสิงหาที่น้องเขาเสียชีวิตก็
มีนาเมษาพฤษภาห้าเดือน
ห้าเดือนแต่อาการมันออกเร็วไงฮะเริ่มปวดท้องเริ่มอะไรแบบนี้
ถ้าฟังจากหมอแล้วแบบถ้าแบบไม่รู้ไม่รู้เลยว่าตัวเองติดเชื้อแล้ว
อาการกำเริบเนี่ยไม่น่าจะใช่ สี่ห้า ปี

ระยะเวลาตั้งแต่ติดเชื้อไปจนถึงระยะสุดท้าย
จะอยู่ในช่วงเวลา สี่ถึงสิบเอ็ด ปี
แต่ในกรณีนี้หนึ่งเดือนก็เริ่มมีอาการ
แล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยมันเร็วเกินไป
ปัจจุบันมียารักษาได้นะคะ
ก็คือรักษาไปจนระยะสุดท้ายก็ยังรักษาได้เรื่อยค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้สูงขึ้น
เพราะว่าณปัจจุบันนี้โรคเอดไม่ใช่โรคร้ายที่เป็นแล้วตายอย่างเดียว
มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อน
ทุกวันนี้มียาต้านที่ทำให้ผู้ป่วย
สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวได้มากขึ้นแล้วนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่า
การเสียชีวิตของผู้หญิงทั้งสี่คนนี้
เกิดจากสาเหตุอื่นหรือเปล่า
ควรส่งชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมไหม
ควรจะติดต่อกรมควบคุมโรคไปตรวจสอบอย่างเร่งด่วนนะคะ

ว่าตกลงแล้วน้องเขาติดจากอะไรกันแน่

นอกจากความเสียใจของครอบครัวแล้วเนี่ย
คนที่คิดจะศักดิ์หรือเคยไปศักดิ์อันนี้เขากังวลแน่
ร้านรับศักดิ์ทั้งหลาย จะร้านเล็กร้านใหญ่เนี่ย
ทีนี้เขาได้รับผลกระทบแน่ว่าตกลงไปสักลายแล้วมันถึงขั้นติดเชื้อแบบนี้
แล้วทำให้คนตายเนี่ยเออมันปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรยังไงนะครับ
ทีนี้ถ้าเรื่องของการจะไปสืบสวนโรคเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบดูแลนั่นแหละ
แต่ถ้าเราดูจากเรื่องชีวิตของน้องที่เสียชีวิตที่จังหวัดเลยเนี่ยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ตรวจสอบเฟซบุ๊กของ
หญิงสาวผู้เสียชีวิตในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
น้องเสียชีวิตสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
วันนั้นเธอได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องอาการป่วย
โดยระบุว่าตัวเองต้องมาเจอกับชีวิตแบบนี้
ทำให้รู้สึกสงสารพ่อแม่
อกจากนี้ยังโพสต์ภาพที่เป็นบทสนทนาทางแชทข้อความที่คุยกับพ่อนะ
คือในบทสนทนาเนี่ยก็เหมือนกับ
เปิดเผยให้พ่อรู้อยู่เหมือนกันว่าน้องทำงานอะไร
น้องบอกว่าน้องเป็นโคโยตี้อยู่ที่ซอยนานา
พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ให้กำลังใจบอกว่าเออก็
ทำงานอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมาย
แต่ว่าก็เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างก็แล้วกันนะฮะ
ส่วนตัวพ่อเองพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร
ซึ่งน้องก็ยังบอกพ่อว่าแต่ว่าเดี๋ยวก็จะออกแล้วล่ะ
เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยมันถูกหักหัวคิวอะไรแบบนี้นะครับ
ส่วนทางคุณพ่อก็ได้โพสต์เรื่องราวผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวเช่นกันนะครับ
เมื่อ๒๑สิงหาคมได้โพสต์ภาพถ่ายของลูกสาวตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดเลย
ระบุข้อความบอกว่ากำลังรอผลการตรวจจากคุณหมอ
ก็แค่อยู่ใกล้ให้กำลังใจกับลูกเท่านั้น
ลูกเจ็บทรมานพ่อเจ็บทรมานกว่าลูกหลายเท่า
แล้วก็สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะฮะวันที่น้องเสียชีวิตนะครับ
คุณพ่อก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กอีกครั้งหนึ่ง
โดยได้โพสต์ภาพถ่ายที่หน้าศพของลูกสาว
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าหลับให้สบายเถอะลูก
ทรมานกับโรคร้ายมามากแล้วลูกพ่อก็ยังรักลูกเสมอ
ไม่ว่าลูกจะอยู่ในพบใดพ่อก็รักลูกเสมอ
แล้วทีนี้คนสำคัญที่เราต้องตามหาตัวค่ะ
ช่างศักดิ์ที่คลองหลอดเป็นใครศักดิ์เนี่ยเปลี่ยนเข็มไหม
มันอันตรายนะถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเข็มแล้วมันติดเชื้อแบบนี้จริง
มันน่ากลัวถ้าเกิดคุณยังเป็นช่างศักดิ์อยู่แล้วคนไปศักดิ์ต่อเนื่องเรื่อยตอนนี้
แต่ทีนี้ร้านศักดิ์มันมีหลายหลายรูปแบบคุณเขียนมาสอนร้านเล็กร้านใหญ่ร้านแบบนี้ใช่ไหม
เราก็ไปเดินคลองหลอดเลยส่งทีมข่าวไปเดินสำรวจที่คลองหลอดกรุงเทพนะคะ
มีก็ไปสืบหานะคะก็เนี่ยค่ะพบกับช่างศักดิ์ที่ชื่อว่าช่างเก่งศักดิ์ลาย
นายสมชายอริยะนั่งอยู่ริมทางเท้าบนถนนบุญสิริแถวแถวคลองหลอดนี่แหละค่ะ

คืออย่างนี้ค่ะคือคุณพ่อเนี่ยบอกว่าลูกสาวเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าไปศักดิ์มาแถวคลองหลอดกับเพื่อนสี่คน

คุณ พัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย

เขาบอกว่ามีอยู่เจ้าเดียวถ้าแถวคลองหลอดเนี่ยนะมีอยู่เจ้าเดียว
เหรอแต่ช่างเก่งสักลายคนนี้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ศักดิ์น้องคนที่เป็นข่าวนะ

ว่าเนี่ยศักดิ์ให้น้องคนนี้หรือเปล่าน้องเขาเสียชีวิตนะ
เขาบอกว่าเปล่าจำหน้าคนที่มาศักดิ์กับเขาได้ทุกคน

นี่ร้านช่างเก่งเขาเนี่ยก็จะเป็นจักรยานแล้วก็มีป้ายอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าแต่ตัวเขานะช่างเก่งคนนี้นะ
เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
ที่ไปศักดิ์แล้วก็ติดเชื้อ เอช ไอ วี อะ
เขายืนยันว่าเวลาศักดิ์ทุกครั้งเขาใส่ถุงมือตลอด

แล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ศักดิ์กับเขาแน่

ไม่ได้เสียชีวิตจากการสักลายแน่นอน
รูปน้องที่เสียชีวิตมาดู

พี่เก่งจำลูกค้าได้ทุกคน

แต่ว่าไม่น้องคนนี้ยืนยันไม่ได้มาศักดิ์ที่นี่ ครับไม่ได้

แม้กับต่างประเทศยังไม่มีเลย
ศักดิ์แล้วไปตายกันติดต่อกันสามสี่คน
ไม่มีอาจจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่า
ติดเชื้อติดเชื้อเรื่องอื่น ในกระแสเลือดหรือเปล่า
คือตายแพทย์ต้องชนะสูตรพลิกศพได้ว่าตายด้วยเหตุผลอะไร
มันไม่ใช่ครับเปอร์เซ็นต์ติดมันจะศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
เรื่องเชื้อเอชไอวีกับเอดเนี่ยเรื่องศักดิ์
มันส่วนน้อยเลยอะ
กับเพศสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนบวกกับลบเลย

จะพูดไปสุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ได้

งั้นร้านศักดิ์มันก็อยู่กันไม่ได้

เปอร์เซ็นต์นี่มันจะติดโรคอะไรเนี่ย
มันคือผมบอกว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ไง

ซึ่งพี่เองก็มั่นใจนะว่าไม่ใช่จากสาเหตุนี้หรอก

ไม่ใช่อะผมยังไม่น่าเชื่อเลยว่า
คนตายคนเลือดเลือดคุณเป็นยังไง

เนี่ยช่างศักดิ์เขายืนยันแบบนี้
เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ก็ทั้งในพื้นที่นครปฐมปฐุมธานี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิงทั้งสี่คนนี้เพิ่มเติมต่อไป
ส่วนแฟนนุ่มของหญิงสาวที่เสียชีวิตจากกรณีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปด้วย ครับ
เขาบอกว่าเขาไปตรวจเลือดนะตอนนี้

มันก็จะสามารถบอกระยะเวลาได้ว่า
น้องผู้หญิงเขาติดเชื้อมาระยะเวลาตอนไหนยังไงอะไรอย่างนี้
ต้องอยู่ที่ว่าแฟนหนุ่มเขาจะมีเชื้อหรือเปล่านะ

แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องทำอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ให้ชัดเจนก็คือว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไร

เพราะต้องยอมรับว่าช่างศักดิ์เขาก็เป็นอาชีพหนึ่งของเขา

มันก็มีทั้งร้านที่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะ